หรือชื่อสุดแปลกของมันหลายคนอาจจะไม่คุ้น
แต่มันมีชื่อว่าเตกู
ว้าว

กาแต่มันตัวใหญ่ตัวอ้วน
บวมเหมือนบวมเกลือบวมน้ำอย่างนั้นเลยค่ะ

แก้ม ป่อง อะไร อย่างนี้ คุณครู สามารถ มอบ หางเครื่องเสียง
เพิ่งจะรู้จักเจ้าเตกู

อย่าออกไปบ้านชาวบ้านนะกู้ภัยอุ้มไปเลยนะ
อุ้มไปปล่อยแหล่งน้ำเลยอะไรอย่างนี้นะคะ
น้องตัวนี้ที่เราเห็นในคลิปเนี่ยนะคะเขามีชื่อ
ชื่อว่าว่าคุณขาว

คุณขาวเนี่ยอายุเกือบสามปีได้แล้วนะ
หลายคนอาจจะสงสัยว่าเตกูเตกูมันคืออะไร คืออะไร
เตกูเนี่ยเป็นชื่อเรียกกิ้งก่าชนิดหนึ่ง
ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องอะไรกับสายพันธุ์ของตะกรวดนะคุณผู้ชม
คือกิ้งก่าก็คือกิ้งก่าเพียงแต่ว่ารูปร่างมันเป็นแบบนี้
มันก็เป็นสัตว์ที่กินอาหารกินพืชแล้วกินสัตว์เหมือนกันนะคะ
ถิ่น กำเนิด ของ เต กูเนี่ยอยู่ในทวีป อเมริกาใต นะคะเมื่อเราเห็นศัตรูหน้าเหมือน จิ้งจก แล้ว ขออนุญาตปลุกนาย้ แบบสักครู่
แล้วคนนิยมเอามาเลี้ยงก็คือเหมือนเป็นสัตว์เลี้ยง
คนที่ชอบสัตว์แปลกอะเนาะเขาก็ซื้อมาเลี้ยงอะไรแบบนี้
เพราะว่าเอาจริงน้องหน้าตาเขาบอกว่าหน้าตามันจะบ้องแบ๊ว
มันจะแบบแก้มป่องแก้มป่องตากลมอะไรอย่างนี้
แล้วแต่นะถ้าคนชอบก็ชอบคนไม่ชอบก็ไม่ชอบนะคะ
ก็เวลาเขาบอกว่ามันโดนจู่โจม
มันจะทิ้งหางแบบจิ้งจกเพื่อหนีได้นะคุณ
ฮะ ทิ้งหางเหรอ โอ้เหรอ หางใหญ่ๆของมันเนี่ยน่ะ
ดิฉันไม่แน่ใจว่ามันทิ้งยังไง
ทิ้งหมดทั้งท่อนเลยเหรอ มันถอดออกได้เหรอ
เป็นไปได้นะเพราะว่าสังเกตไหมหางมัน จะอ้วน ผิด เป็นป้อง ศัตรูได้เหมือนจิ้งจกเลย นะ
ติเป็นปล้อง คล้าย หาง จิ้งจกเวลาที่ มัน หางหลุดแล้วมันต่อใหม่ขออนุญาตปลุกนายแบบ สักครู่วันนี้ มารบกวน ช่วงเย็น ก็จะได้ ง่วงแบบ

คุณเคยเห็นอย่างนั้นด้วยเหรอ เอาจริงนะ

จิ้งจกดิฉันไม่เคยดูเลยเห็นก็วิ่งหนี
ปล่อยมันจะหางหลุดไม่หลุดเรื่องของมัน
แต่เขาบอกอย่างนี้ว่าน้องมีนิสัยชอบ

ชอบอะไร อ๋อฉลามนั้นชอบงับงุนแต่กูก็ชอบคุณงับ ชอบงับ
งับ งับ ใช่ แต่น้อง ชอบงับ จริงๆส่วน กลาง นะคะ ข้างนอกมีแค่ความร้อนตัว นิดเดียว ดูน่า รัก
แล้วถ้าหากใครเลี้ยงน้องแล้วโดนงับ
งับไม่ใช่เรื่องแปลกเขา บอกอย่างนี้แต่น้องมันไม่มีพิษอาอ๋อเหรอ
ก็คืออาจจะมีงับบ้างเล่นบ้างแต่อาจจะเป็นแผลได้
คุณบอกไม่ใช่เรื่องแปลกงั้นคุณดูหน้าเจ้าตัวนี้อีกทีหนึ่งนะ
แล้วคุณบอกว่าโดนงับแล้วบอกไม่ใช่เรื่องแปลก
บ้าแหละครับดูหน้ามันสิครับ
มันอาจจะงับแบบจังหวะอะไรอย่างนี้ที่มันโดน
งับเล่นงับอะน่ารักงับเล่นแต่เวอ
อุ๊ย ไม่เล่นแล้วค่ะ
บอกว่าถ้าโดนงับก็เป็นแผลได้แต่ไม่มีพิษนะคะ

มันเป็นกิ้งกาประเภทหนึ่งนะคะ